ทุกผู้ชมครับมีเหตุวุ่นเกิดขึ้นที่โรงพักที่นนทบุรีนะฮะ
มีรถอยู่สองคันขับเข้ามาในโรงพัก
เอาไปดูเหตุการณ์ก่อนนะตำรวจต้องห้ามกันวุ่นเลย
นี่จังหวะคันแรกนี่ขับเข้ามา
นี่เป็นรถเก่งนะฮะฟอร์ดสีน้ำเงิน
มีฟอร์ดเอเวอเรสต์สีขาวขับไล่ตามมาเลยนะ
แล้วสักพักนึงเนี่ย คันสีขาวนี่ลงจากรถ
แล้วไปวิ่งไล่ตีเขาเลยนะฮะนี่รถคันนี้ก็กำลังวนวนอยู่

เอาขอดูภาพด้านหน้าตรงนี้หน่อยนี่ฮะ

แต่คันสีขาววิ่งลงมานี่ใส่ตีรถเลยฮะปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งเลย
มีคนก่อเหตุอยู่คนนึงซัดใหญ่เลย
คือรถเขา ถูกขโมยมาเขาตามหามานาน
แล้วเขาเรียกให้จอดให้จอดไม่ยอมจอด
นี่รถเก๋งคันสีน้ำเงินเขาเลยขับเข้ามาที่โรงพัก
แต่เจ้าของรถเก๋งคันสีน้ำเงินบอกไม่ใช่

ก็อยู่ดีเนี่ยใครจะเรียกให้ผมจอด
ผมก็ไม่กล้าจอดมิจฉาชีพอะไรยังไงหรือเปล่า
ตัดสินใจขับเข้าโรงพักเลย

ถ้าเราเจอเหตุอะไรพวกนี้เราก็เจอโรงพักเราขับเข้าโรงพักก่อน

แต่คันสีขาวนี้เขาไล่ตามมาเขาลงจากรถนี่
เห็นจอดนี่เขาไล่ตีรถฟาดรถเลยนะครับ
สพชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีครับทุกผู้ชมครับ
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับลงจากรถได้ก็ถือทอนเหล็กไปด้วยฟาดกัน
นำไม่ยั้งเลยที่เหลือคือตำรวจนะฮะ ต้องมาระงับเหตุกัน จากการสอบถาม
เนี่ยคือนายด่านชัยเนี่ยเขาคิดว่ารถ
ขายที่เต็นต์แห่งหนึ่งเป็นเต็นต์ของเพื่อนแล้วรถมันหายไปเขา
ขับมาแล้วเขาเจอพอดีเขาก็เลยไล่เลยแต่ไม่ยอมจอดนี่ฮะ นาย
ขาวนี่ยังมีปืนเก้ามอมออยู่กระบอกหนึ่งด้วยนะครับส่วนรถเก๋งคัน
ที่ถูกทุบเข้าไปเนี่ยมีกระจกแตกนะฮะฝั่งคนขับกระจกมองข้าง
ก็แตกงอลงมาเลยมีรอยบุบที่ตัวถังรถอีกหลายแห่งด้วยกัน
นี่คันนี้นะครับโดนเข้าไปโอ้โหนี่ คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อ
ข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปคุยเรื่องนี้หน่อยไปตามเรื่องนี้หน่อย
ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นได้เจอกับภรรยาของเจ้าของรถเก่งนะ
คันสีน้ำเงินนะครับชื่อคุณแป้ง บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นเนี่ย ก่อนที่จะไปเจอกันที่โรงพักนะ เธอก็นั่งรถคันนี้
ไปจะไปไซส์งานก่อสร้างนะมีลูกชายวัยหนึ่งขวบสี่เดือนไปด้วย
มีพ่อเลี้ยงของสามีนั่งไปด้วย ขับรถกันไปเนี่ยไปถึงซอย
วัดลาดประดุกที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี รถของนายด่าน
ชัยอะคันสีขาวอะขับไล่ตามหลังมาบีบแตรเหมือนกับจะให้จอด
แต่สามีเธอก็ไม่กล้าจอด ไม่รู้เป็นใครไง ไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ได้ปาดหน้าอะไรกันไงใครมาถึงมาไล่แบบให้จอดให้จอดจน
กระทั่งเขาขับเบียดแล้วชนท้ายด้วยสามีตัดสินใจขับเข้า
โรงพักสพชัยพฤกษ์ ขับวนอยู่รอบโรงพัก ก็ยังขับตาม ค่ะ
อยู่ถึงหน้าโรงพักจอดรถนายด่านชัยเนี่ยลงมาจากรถเอา
ท่อนเหล็กหรือว่าท่อนไม้เนี่ยมาไล่ฟาดรถทุบรถใหญ่เลย
ส่วนไอ้เรื่องที่ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นของเขาแล้วหายไป
เต้นรถที่ไปฝากขายเนี่ยไปขโมยเข้ามาหรือเปล่ารับซื้อ
ของโจรอะไรยังไงหรือเปล่าเธอยืนยันว่ารถคันนี้เนี่ยเธอ
ซื้อมาอย่างถูกต้องซื้อมาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาประกาศ
คลิปวิดีโอตอนส่งมอบรถเรียบร้อยหลักฐานการซื้อขายก็มี

ก็มีใบโอนลอยใบอะไรมาเรียบร้อย ก็เหมือนกับว่าเราก็ซื้อ

ห้าหมื่นห้าค่ะ คือแปลกใจอะไรไหมอืม มันเป็นรถใครรถ ขายถูกขายไม่แพง ก็ก็
ก็คิดค่ะแต่ว่ามันเราก็มีเหมือนกับว่าช่วงนั้นเราก็เพิ่ง
ได้งานแล้วก็มีกำลังซื้อแค่นั้นเราก็เลยซื้อแล้วก็เดี๋ยว

นี่ฮะรถนี่พังหมดเลย ท่านผู้ชมบอกตกลงรถใคร เราก็ไม่รู้ คุณผู้ชมส่งมาถามเยอะ
บาทนะฮะท่านผู้ชมครับเราหาข้อมูลจนทราบว่ารถคันนี้นะครับ เอาแบบ
เริ่มต้นเลยนะมือแรกเลยนะ เป็นของนายสุรัตน์ตานสุวรรณนี่
เจ้าของคนแรก เขาขายต่อให้กับตำรวจคนหนึ่ง แล้วตำรวจนาย
นี้ก็ขายรถคันนี้ต่อให้กับนางสาวพรณภาพานสำริท ซึ่ง
แก้วก็คือคนขับรถคันนี้วันที่เจอเหตุเนี่ยซื้อต่อ

อันนี้ทางฝั่งของคันสีน้ำเงินนะ ส่วนนายด่านชัยนะครับ
โทรไปคุยด้วยนะ
เขายอมรับว่าอันนี้คือคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะอันนี้ปิยชาตินะไม่ใช่ด่านชัย นี่นะ คือคุณด่านชัยเนี่ยบอกว่ายอมรับทำไปเพราะใจร้อน
แต่ที่ต้องทำขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าต้องตามรถคืนมาให้เพื่อน
เอาไปฝากขายที่เต็นต์เพื่อน รถคันนี้หายไปสองปีแล้ว ส่วนกับนาย
บุญเลิศนะคนขับรถคันนี้เนี่ยคุณด่านชัยเขาบอกความจริงเขา
รู้จักกันนะ ก่อนหน้านี้บุญเลิศเนี่ยเคยเอารถคันนี้มาจำนอง
แล้วมายืมเงินเขาอีกห้าพันบาท หลังเกิดเรื่องนี้เขาบอกเขาก็
เคลียร์กันแล้วเดี๋ยวเขาจะชดใช้ค่าเสียหายให้เอาลองฟังหน่อย
นะฮะ ตามที่เหตุการณ์นั่นแหละคือมันอารมณ์ร้อนนิดนึงนั่นเองบอกเขาไม่หรอกมันถอยมาชนรถเราด้วยนิดนึงอะครับพี่ชนแล้วมันขับหนีไงตอนผมไล่รถเขาอะมันรถมันติดมันรถมันติดหน้าเขาถอยตึ้งมาก็เขาก็แซงออกผมก็ตามเขาเรื่อยๆอะ เพราะเอิญเราอารมณ์ร้อนนิดนึงอะพี่ อ้าว
นี่ฮะคือทางฝั่งคันสีน้ำเงินนี่ภรรยาเขาบอกไล่มาจนมาชน
ท้ายเขาแต่ทางฝั่งคันสีขาวบอกถอยมาชนเขาแล้วขับหนีทาง

เพื่อนแล้วคนนี้ยังเคยเอาคันนี้ไม่รู้ซื้อต่อหรือยังไง
เอามาจำนองผมอีกรอบนึงอะไร เออเอาเป็นว่าเขาบอกเขา หลายทอดเลย
เคลียร์กันแล้ว เดี๋ยวทางฝั่งคุณด่านชัยคันสีขาวนี่ก็จะชด ค่ะ
ใช้ค่าเสียหายให้ช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณด่านชัยก็ไปพบตำรวจ
ฮะ ไปที่สพชัยพฤกษ์นะฮะ เอากระเช้าไปขอโทษตำรวจ อืมต่อหน้าต่อตาตำรวจ ตอน
ต่อตาเลยบอกผมใจร้อนไปหน่อยตำรวจบอกไม่เป็นไรพี่ก็แจ้ง
ข้อหาไปตามขั้นตอนกันแล้วกันมีทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์
เพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาเสียหายแล้วก็เรื่องอาวุธปืนที่เจอในรถ
ด้วยเจ้าตัวก็เอาเงินสองหมื่นบาทประกันตัวออกไป อ่าโอ้โหดูสิ อืม ค่ะ